ที่พี่บุ๋มปนัดดากันหน่อยปกติเนี่ยฉายาวงการบันเทิงเขาได้ตลอด
เจ๊สั่งลุยตอนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วนะคุณนะ

ลุยไปทุกที่ค่ะที่ไหนลำบงลำบากไปหมดนะคะ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะน้องเด็กที่ด้อยโอกาสในเรื่องของการศึกษานั่นเองค่ะ
นี่ล่าสุดนะคะได้กลับไปเจอลูกบุญธรรมคนแรกนะ
พี่บุ๋มเนี่ยอุปการะเลี้ยงดูเด็กมาตั้งนานแล้วนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำนะตั้งแต่ยี่สิบปีก่อน
จนตอนนี้ค่ะลูกคนนี้เติบโตและกลายเป็นคุณครูสอนเด็กบนดอยด้วย
ล่าสุดพี่บุ๋มเผยโมเมนต์สุดประทับใจที่ได้เจอลูกบุญธรรมคนนี้นะคะ
บุ๋มบอกเลยว่าภูมิใจมากเลยในฐานะเป็นแม่คนหนึ่ง
ได้เห็นเด็กที่อุปการะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ซึ่งพี่บุ๋มเองก็ยังเดินหน้าอุปการะเด็กตามเดิมนะคะ
แม้ว่าจะมีเด็กที่อุปการะมากมายนะคะ
ตอนนี้สามสิบคนแล้วหลังหลังเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่ได้รับมาดูแลก็จะเป็นเด็กที่ถูกละเมิดทางเพศสักส่วนใหญ่
บุ๋มบอกว่าใครที่มีความทุกข์ยากมีความลำบาก
บุ๋มก็ยินดีช่วยเหลือเสมอนะคะ

คือจริงดูแลเด็กคนนี้ตั้งแต่ก่อนได้นางสาวไทย

เขาเด็กปสามเดินไปกับโรงเรียนวันละหกกิโลค่ะ

ก็เลยดูแลเขามาโดยตลอด

แล้วก็กลับไปสอนบนดอย ค่ะอย่างที่เห็นก็รู้สึกปลื้มใจค่ะที่เราได้
เขาเรียกว่าอนาคตของชาติดีอีกคนนึงเพื่อไปกระจายความรู้ให้กับเด็กในท้องถิ่นต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะเป็นเนี่ยแบบเปิดเผยหน้าเห็นชื่ออะไรอย่างนี้คือห้า
แต่ถ้ารวมในกลุ่มของที่โดนข่มขืน
โดนล่วงละเมิดอะไรมา เกือบเกือบสาม

เป็นสิบปีไม่งั้นคงไม่ได้แบบสามสิบคนขนาดนี้
แต่เพียงแต่ว่า เราก็อดไม่ได้อยู่ดี
บุ๋มก็อดไม่ได้อยู่ดีที่จะไม่ดูเขาไม่ช่วยเขา
ถ้าบอกว่าคุณสมบัติของนางงามคือการรักเด็ก
พี่บุ๋มนี้ชนะเลิศไปตั้งแต่ก่อนประกวดแล้วนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โหสุดยอดในน้ำจิตน้ำใจจริงนะคะ
ก็สนับสนุนพี่บุ๋มให้ทำความดีแบบนี้ต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะเห็นไหมว่าไม่ต้องลงเล่นการเมือง
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้เหมือนกันนะคะ